คุณผู้ชมครับถ้าใครติดตามเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
จะได้ยินชื่อของพยานคนสำคัญของครูปีชาที่ชื่อว่าในแผน
ในแผนเขาอ้างว่าเขาได้ยินหมวดจรูนตระโกนว่าใครทำหวยหล่นหาย

แต่ว่าหมวดตอนนี้กำลังจะแจ้งความกลับในแผนว่าเป็นการให้ข้อมูลเท็จ
แล้วบอกว่าเออพอเห็นหน้าในแผนตามสื่อ
นึกขึ้นได้จำได้ว่านายแผนนี่แหละครับ
ขับรถพาผู้จัดการธนาคารไปถึงที่บ้าน
แล้วก็ทราบเรื่องราวความจริงทั้งหมดตั้งแต่ต้นด้วยนะ
แต่ไปบอกว่าทำไมบอกว่าหมวดเขาเป็นคนตะโกนว่าใครหวยหายซะล่ะ
ก็เลยแบบข้อมูลไม่ตรงกันนะครับ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลแล้วก็ภรรยานะครับก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา

วันนี้เนี่ยตำรวจกองบังคับการปรับรามนัดหมายให้ไปให้ปากคำเพิ่มเติม
แต่ว่าไม่ได้ระบุเวลาแล้วก็สถานที่
รอแจ้งมาอีกครั้งก็จะออกไปพบ
แล้วก็เตรียมแจ้งข้อหากับทางด้านของนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือว่านายแผน

เป็นคนคล้ายหน้าหมวดจรูนถือลอตเตอรี่ที่คนทำตกเอาไว้อยู่นั่นเอง
ค่ะ ทีนี้เนี่ยไฮไลท์สำคัญเลย
คุณผู้ชมคะหมวดจรูนเขาบอกว่า
ตัวเองเนี่ยซื้อลอตเตอรี่มาจริงแล้วก็ไม่ได้ตะโกนแบบนั้นนะ
ที่สำคัญยังบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
ตัวเองติดตามข่าวสารที่นายแผนไปร้องขอเปลี่ยนตัวพนักงาน
สอบสวนที่ไปยื่นเรื่องถึงนายกอะไรเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่นายแผนเปิดหน้าเปิดตาแล้วก็เห็นชัดเจน
ทำให้หมวดจรูนเข้าถึงบางอ้อเขานึกได้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจำหน้านายแผนได้ว่านายแผนนี่แหละ
เคยขับรถยนต์พาผู้จัดการธนาคารที่ฝากเงินรางวัลมาที่บ้าน

เพื่อมาให้คำปรึกษาในการติดต่อกับทนายความ

หมวดจรูนยังไม่มีทนายความจำกันได้นะคะ
ผู้จัดการธนาคารและนายแผนก็มาพูดคุยในบ้าน

ทำให้นายแผนเนี่ยรู้รายละเอียดทุกอย่างเป็นอย่างดี
หมวดจรูนพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

ผมซื้อมากับมือเนี่ยเรื่องอย่างนั้นมันจะเกิดขึ้นมาได้ไง
ไม่จริงหรอกอย่าไปปั้นเรื่องกันขึ้นมาแค่นั้นแหละ
จริงเราเคยมีพูดคำแบบนี้ไหม
อาจจะพูดหยอกกันกับภรรยาหรืออาจจะคนรู้จัก
ไม่มีไม่มีเลย

ไม่มีหรอกไม่ได้พูดอะไรกันลักษณะนั้นไม่มีหรอก
ก็เห็นหน้าว่าวันที่หนึ่งธันวา
ตอนแรกตอนแรกเราเห็นหน้าออกสื่อเนี่ยเราจำจำเขาได้ไหม

ถึงได้จำนะอ้าวเคยมาเคยมาบ้านเราอะ มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับคนขับรถมา อืม คือเขาบอกก่อนหน้านี้ว่าเขาไม่รู้จักกับ เออ
บอกว่าไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย ก็มาปรึกษากันว่า เออ หาทนาย เพราะตอนนั้นเรายังไม่มีทนาย
เขาก็มาปรึกษาว่าทำยังไงเราถึงจะติดต่อกับทนายสิทธาได้ เออนี่แหละแล้วก็คุยกันเรื่องเนี้ย
วันนั้นในแผนได้ลงมาคุยด้วยไหมครับ เข้าไปอยู่ในบ้านเลย อืมก็เลยทำให้เราจำได้เลย
นั่นแหละ ก็คือแสดงว่าในแผนก็จะรู้เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นทุกอย่างตั้งแต่วัน ใช่ใช่ใช่ ส่วนทางด้านของนางสาว
พัชริดาพรมตานหรือว่าเจ๊พัดวันนี้ก็ยังคงไปขายลอตเตอรี่อยู่นะฮะตามปกติ
ก็บอกว่าได้ไปรับหมายเรียกที่ปรายศนีย์เมื่อวานเป็นหมายเรียกจากปปปข้อหาสนับสนุนเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบ
กำหนดให้ไปรายงานตัวช่วงบ่ายวันที่ สิบหก มีนาคม วันหวยออกพอดีนะฮะ แต่ก็มีรายงานว่าทางครูปรีชาใคร่ครวญได้รับหมายเรียกนี้แล้วเช่นเดียวกัน
แต่ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาวันที่ สิบห้า มีนาคมช่วงเช้าซึ่งคนละวัน
ขณะที่เจ๊บ้าบินเองก็ให้ไปวันเดียวกันในช่วงบ่ายนะครับเจ๊พัดจึงขอปรึกษาทนายความว่าจะติดต่อเจ้าหน้าที่ขอไปวันเดียวกันได้หรือไม่
เพราะหากเจ๊พัดต้องไปวันที่สิบหกก็ต้องเสียเงินเช่ารถไปคนเดียวแต่ยืนยันว่าจะไปรายงานตัวตามหมายเรียกอย่างแน่นอนนะครับ
ซึ่งวันนี้บริการถามตรงกับคุณจอมขวัญทนายสิทธามาพูดอีกครั้งหนึ่งกับความคืบหน้าของเรื่องนี้
ติดตามกันเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ